สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับเมื่อสักครู่นี้คงได้เห็นภาพความเสียหายซึ่งเป็นผลพวงมาจากความแปรปรวนลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่ยังคงต้องจับตาแล้วก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องตลอดสุดสัปดาห์นี้นะครับภาพรวมสภาพอากาศในเมืองไทยแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรใครจะเดินทางท่องเที่ยวทั้งในเมืองไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศวันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งเป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่เก็บรวบรวมภาพกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าเมืองของเราตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานมาจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับพบว่าเมฆที่ปกคลุมเมืองไทยของเรานั้นยังคงหนาตานะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีการ
ตัวของกลุ่มก้อนเมฆซึ่งเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและแน่นอนครับกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองตอนนี้ก็ยังคงถูกเหนี่ยวนำจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนขณะนี้เองครับพัดผ่านเมืองไทยของเราค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับจึงสามารถที่จะหอบเอากลุ่มความชื้น
พัดเข้ามาปกกลุ่มได้โดยเฉพาะบริเวณ
ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับเน้นในบริเวณทางตอนล่าง
เพราะว่าตอนบนของประเทศนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ไล่ยาวจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางมีแนวเทือกเขาตะนาวศรี
เป็นตัวกั้นความชื้นอยู่นะครับดังนั้นกลุ่มก้อนเมฆกลุ่มฝน
เวลาเคลื่อนมาแล้วก็จะถูกเทือกเขาเหล่านี้บังไว้นะครับ
ฝนส่วนใหญ่ก็จะตกหน้าเขาส่วนหลังเขานั้นก็จะมีกลุ่มฝนตกบ้าง
แต่ก็จะไม่รุนแรงเท่ากับบริเวณด้านหน้าแนวเขานะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

พื้นที่ดังกล่าวคือเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมา
แล้วก็จะตกสะสมบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะยังคงเน้นจุดเดิมนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันเยอะเป็นพิเศษ
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ตามแนวระหว่างพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
พื้นที่เหล่านี้ในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายเย็นฝนอาจจะตกเยอะหน่อย
ดังนั้นใครที่จะออกทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังเป็นพิเศษ
ระยะนี้ยังคงมีโอกาสการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ซึ่งสามารถทำให้เกิดฟ้าผ่าฟ้าร้องทำให้เกิดลมกระโชคแรงอยู่ได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง
ในขณะที่เรื่องของคลื่นลมครับยังคงไว้วางใจไม่ได้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ภาพรวมสถานการณ์คลื่นคลื่นสีเขียวยังคงปรากฏอยู่นะครับ
เหล่านี้คือบริเวณที่มีคลื่นสูงตั้งแต่สองเมตรขึ้นไป
ปกคลุมเป็นวงกว้างโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามัน
กลุ่มตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
ขณะที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นปกคลุมตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
โดยภาพรวมแล้วบริเวณท้องทะเลฝั่งอันดามัน
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
แน่นอนมีผลต่อการเดินเรือโดยเฉพาะเรือที่มีขนาดความยาวลำเรือตั้งแต่ เก้า เมตรลงไปเนี่ยนะครับ
ต้องระวังเป็นพิเศษในขณะที่บริเวณฝั่งอ่าวไทยครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์คลื่นดังนั้น
นักท่องเที่ยวชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กที่จะออกจากฝั่ง
ควรที่จะงดก่อนในระยะนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
มาดูกันเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างนะครับ
ฝนที่ตกลงมาบางจุดบางพื้นที่ดับร้อนได้บ้าง
แต่ว่าฝนที่ตกลงมาในระยะนี้อาจจะไม่ตกหนักตกนานเหมือนที่คาดการณ์ไว้นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิบางจุดอุณหภูมิไต่ระดับสูงขึ้นได้ในบางพื้นที่

คาดการณ์ว่าสูงสุดอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ฝนที่ตกลงมาในวันนี้ในบางพื้นที่
กลุ่มก้อนเมฆที่อาจจะเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่
ก็จะทำให้อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้นั้นลดต่ำลงครับ
พรุ่งนี้ตอนกลางคาดการณ์ว่าจะอยู่เพียงแค่ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

พรุ่งนี้อาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตในช่วงบ่าย
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิรวมไปถึงสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
สำหรับใครที่จะเตรียมตัวท่องเที่ยวต่างประเทศ
โดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราคงต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางพื้นที่ร้อนจัดบางพื้นที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบในระยะนี้เอง
หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิลดต่ำลงครับแถบบ้านเรา
ลาวตอนบน สามสิบสอง องศาเซลเซียส กัมพูชา สามสิบสอง นะครับ พม่า สามสิบหก องศาเซลเซียส
ไต้หวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียต
เกาหลี ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนี่คืออุณหภูมิสูงสุดนะครับ
ญี่ปุ่นตอนล่าง ยี่สิบเจ็ด องศา ตอนกลาง ยี่สิบเอ็ด องศาตอนบนอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
องศาเซลเซียสแต่หนึ่งพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อยสำหรับใครที่จะไปในระยะนี้ก็คือประเทศอินเดียนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกแล้วก็บริเวณทางตอนบน
ตอนนี้ อุณหภูมินั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก องศาเซลเซียต
ดังนั้นคงต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
จากเรื่องของอุณหภูมิแล้วฝนในหลายพื้นที่ต้องระวังครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับจากการตรวจสอบพบว่ามีหลายจุดเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นลาวตอนบนเวียดนามตอนบนภูฐานยูนา
ญี่ปุ่นนะครับตกหลายจุดเลยทีเดียวนะครับในบริเวณทาง
ตอนกลางโตเกียวนะครับใครที่จะไปคงต้องเตรียมเรื่องของฝนกันหน่อย
ในขณะที่เกาหลีใต้นะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกบริเวณทางตอนล่างของเกาะนะครับ
ไปกันที่บริเวณทางตอนล่างกันบ้างนะครับ
สุมาตราตอนล่างฝนอาจจะตกหนักในบางพื้นที่นะครับ
รวมถึงเกาะบอเนียวบูไนนะครับ
มีฝนตกอย่างต่อเนื่องดังนั้น
การเตรียมตัวการรับมือการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุด
แต่ละพื้นที่นั้นต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงประกาศเตือนภัยต่างในแต่ละประเทศด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรารวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน
อกจากนี้เองนะครับหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องระวังกันหน่อยฝนตกมาแบบนี้สัตว์ร้ายสัตว์มีพิษต่างๆเริ่มออกหากินแล้วนะครับ
จะมีการเตรียมรับมืออย่างไร
ค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามพร้อมกันนะครับในจับตาเตือนภัย
และนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหัน
โปรดติดตามตอนต่อไป